สวัสดีครับ เรื่องราวของกีฬาวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ก็นำมาฝากกันประเด็นแรกความศักดิ์สิทธิ์ของ เจ้าคุณธงชัย
โอ้โหนี่ทำให้เลสเตอร์นี่ฟอร์มดีไม่มีตกตอนนี้ยังคงรั้งจ่าฝูง
ของศึกพรีมลิกอังกฤษอยู่นะครับ ก็เหลืออีกเก้านัดใช่ไหม
จะไปถึงฝันที่ทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยจะคว้าแชมป์แบบที่ทุกคนนั้นไม่มีใครคาดคิดนะครับ
และที่สำคัญครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือกันนะครับ
นั่นก็คือพระพุทธศาสนานั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง อ่า อ่า
เขาบอกมีการไปทำผ้ายันไว้แล้วก็ไปให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั้นติดตัวไว้
เรียกว่ายิงลั่นฟันแทงไม่เข้า มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เรื่องนี้ก็มีการไปสอบถามนะครับหลังที่ มีการไปพูดคุยกับท่านแล้วท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผ้ายันนี้แหละที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เลสเตอร์นั้นมาถึงจุดนี้ได้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีส่วนของการแข่งขันฟุตบอลด้วยทีมเขาก็มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีนะครับแล้วก็มีการวางแผนที่ ดีถึงแม้จะไม่ได้ซื้อนักเตะราคาแพงแต่ว่าสุดท้ายนั้นสู้ด้วยใจไม่ยอม แพ้ ปัจจัยทั้งหมดนั้นมันก็ รวมๆกัน ทำให้เลสเตอร์นั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ได้อย่างแน่นอนจากความคิดของท่านนะครับ ครับใช่ ก็ ครอบคลุมหมดทุกด้าน เต็มที่กับคุณเนวินครับทุกคนก็ คงยอม นั้นเนี่ยเมื่อเราไปแล้วเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่าครับ การให้กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ
ในการจัดทีมในการบริหารสมบูรณ์แล้วก็จริง มันก็ยังมีปัจจัยที่สำคัญอีกอันคือจิตใจ ที่ฮึกเหิมหรือไม่ ฝันกำลังใจที่ดีหรือไม่ และทำอย่างไรจึงจะให้กำลังใจนี้เขาไม่ตก เหมือนกับว่าถ้าแพ้สักครั้งเนี่ยบางทีมันก็จิตมันตก ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เลสเตอร์นั้นจะคว้า
แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ตอนนี้ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ทิ้งห่างอันดับสองคือท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ห้าแต้มครับแล้วก็อีกเก้านัดสุดท้ายเนี่ย
จะไปหนักเพียงแค่สองเกมนะในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ
คือจะเจอกับแมนอยู่กับเชลซีนั่นเอง
ทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับสามารถติดตามเคล็ดลับความสำเร็จของทีมเลสเตอร์
รวมไปถึงประเด็นความเชื่อกับฟุตบอลลีกไทย
ต่อประเด็นในการจัดเต็มพรุ่งนี้ในช่วงของเช้าข่าวชัดโซเชียล
ในเวลา แปดนาฬิกาติดตามกันได้นะครับ